เอาละครับคุณผู้ชมครับพาไปดูเรื่องราวของทีมรถจักรยานยนต์
เพื่อเป็นการสร้างประสบการณ์ต่อยอดให้กับทีมแข่งคนไทย

มุ่งสู่เส้นชัยอย่าให้อะไรมาหยุด
มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อก้าวผ่านอุปสรรค
อดคล้องกับการส่งทีมร่วมชิงชัยศึกรถจักรยานยนต์ทางเรียบ

จบที่สี่ได้อย่างน่าภาคภูมิใจ
อย่างปียวัตรปฐุมยศและวริสทองนพคุณ
นอกจากนี้ยังใช้ทีมงานช่างเทคนิคคนไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
โดยตลอดการแข่งขันสองนักบิดต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคมากมาย
โดยเฉพาะปัญหาสภาพอากาศที่แปรปวน
จากทั้งหมด หกสิบสอง ทีม ซึ่งนับได้ว่าเป็นความสำเร็จ
เนื่องจากครั้งนี้ทีมให้โอกาสนักบิดดาวรุ่ง
และทีมงานได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ระดับโลก
ย้ำชัดจุดยืนผลักดันให้ทีมแข่งคนไทย
สุดยอดมากเลยครับเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อน
เราคาดคิดว่าน้องก็คงจะผ่านเส้นชัยเราก็ดีใจแล้ว
นี่ผ่านเส้นชัยแล้วยังเป็นท็อปสิบนี่
เป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงเลยนะครับว่าน้องน้องทั้งวริศ ทั้งปิยวัฒน์เจ้าบิวเจ้าฟิล์มนี่จะทำได้นะครับผมสอง
ซึ่งเป็นการสุดยอดของการแข่งขันรถจักรยานยนต์มืออาชีพนี่นะครับผม
เราจะไปพร้อมพร้อมกับนักขี่ไทยโค้ชไทยแล้วก็ทีมช่างไทยนะครับ
ไม่ไกลเกินรอนะครับก็ช่วยกันเชียร์เด็กไทยด้วยนะครับผม
ที่มาร่วมสร้างสีสันนำเชียร์ทีมแข่งสัญชาติไทย
ถึงขอบสนามซูซูกะเซอร์กิตได้เผยความประทับใจ
ที่สามารถจบการแข่งขันได้ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้
เราก็เห็นว่าเบื้องหลังมีอะไรอีกเยอะมากมายที่เราไม่เคยคิด
คือตอนที่อยู่บุรีรำเราก็แบบเหมือนเชียร์แค่ด้านหน้าใช่ไหมคะ
แต่พอเรามาเจอการแข่งขันจริงอย่างนี้ค่ะ
เราก็เห็นว่าแบบทุกคนทำงานเป็นอย่างเป็นระบบและมืออาชีพมากค่ะ
ขนลุกพูดแล้วยังขนลุกเหมือนเดิมเนาะเนยเนาะ
ใช่ค่ะ อย่างทุกส่วนนะคะ ทุกทีมก็มีส่วนสำคัญมากในการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ
พวกเราก็เลยอยากเป็นกำลังใจให้กับทุกทีมเลยค่ะ
ที่มีส่วนในการแข่งขันครั้งนี้สู้ค่ะ
แม้ว่าจะทำผลงานได้ไม่ดีเท่ากับปีที่ผ่านมานะครับ
ในการพัฒนานักแข่งและทีมช่างเทคนิคคนไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ณัฐพลอินตานนท์รายงานจากสนามซูซูกะเซอร์กิตประเทศญี่ปุ่น